กับงานครบรอบหนึ่งปีการจากไปของอดีตนักร้องชื่อดังนะคะคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณนั่นเอง
เจ้าของฉายานุ่มนาเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณ
เมื่อวานนี้ค่ะ แปด มกราคม ก็เป็นวันที่คุณอาสอนเพชรนะคะ ได้จากไปอย่างสงบค่ะ
ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวนั้นญาติพี่น้องแล้วก็แฟนเพลง
โดยเมื่อช่วงเช้าของวันที่แปดค่ะทางครอบครัวของคุณอาสอนเพชร
นำโดยคุณแม่พิมพาภรรยาของคุณอาพร้อมด้วยลูกทั้งสี่คนค่ะ
พี่เต๋าพี่แขกพี่ใหม่แล้วก็พี่หนุ่งหนิง
ได้มีพิธีทำบุญเลี้ยงเพลงพระจำนวนเก้ารูปที่วัดยางไทยเจริญผลค่ะ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณอาสอนเพชรที่จากไปครบรอบหนึ่งปี
โดยแฟนคลับค่ะรวมถึงญาติพี่น้องเนี่ยมาร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งทางครอบครัวค่ะก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะ
แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่คุณพ่อไม่อยู่เนี่ย
ก็ยังคงรักแล้วก็คิดถึงคุณพ่อเสมอ พร้อมกับขอบคุณจากหัวใจจริงๆ
ที่แฟนคลับแล้วก็แฟนเพลงเนี่ยยังคงรักแล้วก็ไม่ลืมศิลปินหนุ่มนาเสียงเด็ด

แม่ต้องขอขอบคุณช่องไทยรัฐค่ะที่ไม่เคยลืมครอบครัวเรา
ติดตามมาตลอดตั้งแต่คุณพ่อเสีย

มาเข้าฝันบ่อยแต่ไม่เคยมาหา
บางทีก็มานั่งบนรถตู้พาไปงานอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็รักแล้วก็คิดถึงตลอด

ก็ทางครอบครัวก็พูดตรงว่ายังทำใจไม่ได้นะคะ
เสียใจกับการสูญเสียอยู่นะคะคุณผู้ชม
ไปต่อค่ะกันที่งานเช้าเสร็จแล้วใช่ไหม

เมื่อวานนี้ค่ะเป็นการจัดคอนเสิร์ตในค่ำคืนสุดท้าย
กับงานครอบครัวครบรอบหนึ่งปี
จากไปของศิลปินระดับตำนานของวงการเพลงลูกทุ่งค่ะ

บอกเลยนะว่าที่ใครที่ไม่ได้ไปเนี่ย

คืออยากให้คุณผู้ชมค่ะได้เห็นบรรยากาศนะ
เมื่อวานเนี้ย แฟนคลับน่ะดูหน้าเวทีซะ ค่ะ

ไหลเดินทางมาร่วมงานนับพันคนค่ะ
คือสังเกตจากสายตาเยอะมากเลย
หน้าเวทีนี่เนืองแน่นไปด้วยแฟนคลับ
มาจับจองพื้นที่นะคะกันตั้งแต่ช่วงเย็นนู้น
เชื่อแล้วค่ะว่ามีคนรักคุณอาสอนเพชรมากมายถึงขนาดนี้
เช่นเดียวกับเหล่าศิลปินที่พร้อมใจกันมาขึ้นเวทีด้วยค่ะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ชมภาพกันสักเล็กน้อยค่ะ
ว่าคนไม่ชอบทำไรก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็รบลุงตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้คนจากไปสามชาบ๊อบเบ้ คนไม่ชอบทำไรก็ไม่

คุณผู้ชมมีทั้งซึ้งมีทั้งสนุกครบรสจริง
ค่ะที่เคลียร์คิวมามอบความสุขกับแฟนนะเยอะไม่แพ้กับคนดูเลย
ไม่ว่าจะเป็นพี่บอลเชิญยิ้มพี่บ๊อบบี้สามบาท
ห้าสิบ ค่ะ พร้อมทีมงาน Joker Family ด้วยแบบเต็มวงเลยนะ
คุณอาเสรีรุ่งสว่างค่ะพี่จ่อยไมทองคำ
สาวโบซุปเปอร์วาเลนไทยเมื่อกี้ไงว่า
ที่สลักจิตดวงจันทร์ค่ะจันจวงดวงจันทร์ด้วย
แล้วก็ทายาทของแม่พึ่งอย่างคุณเพชรพุ่มพวงหล่อเมื่อกี้
ใส่แว่นตานี่ นี่เลย นี่ไงนี่ไง
แล้วก็อีกมากมายเลยนะคะซึ่งตัวแทนศิลปินอย่างพี่บอลเชิญยิ้ม
แล้วก็พี่บ๊อบบี้เนี่ยก็ได้เปิดใจกับน้องรถเบนท์

ว่ารู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากเลยที่ทางครอบครัวคุณอาสอนเพชรเนี่ย
ได้ให้มาร้องเพลงในครั้งนี้นะคะ
ขณะที่ครอบครัวดวงจันทร์ค่ะก็เล่าถึงความรักความผูกพันที่มีต่อคุณอาสอนเพชร
เพราะว่าขอย้อนกลับไปที่ตอนแม่พึ่งเนาะ
ยังมีชีวิตอยู่ค่ะก่อนที่จะได้เป็นนักร้องเนี่ย
ก็เคยมาเป็นหางเครื่อง อยู่ในคณะของอาสอนเพชร นี่แหละ โอ้มาเป็นแดนเซอร์ด้วยเหรอ
เออนะคะไปฟังเสียงจ้า
ดีใจมากครับเพราะว่าคุณแม่เคยเป็นหางเครื่อง
ในวงของคุณอาสอนเพชรนะครับผม
วันนี้ก็รู้สึกว่ามาร้องเพลงให้คุณอาฟังครับ
ในความสนิทสนมกับคุณอาเนี่ยเป็นมานานแล้วนะคะ
แล้วก็ยิ่งเป็นคนสุพรรณด้วยกันเนี่ย

มันเห็นความอุ่นของศิลปินที่มาช่วยกัน
แล้วก็ระลึกถึงสิ่งที่อาเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ในวงการที่แบบน่ารักมาก
ต้องใช้คำว่าใช้เพลงของคุณพ่อเนี่ย
หากินดีกว่าดีกว่านะครับ
ก็เพราะว่าเพลงของคุณพ่อต้องใช้คำว่าเป็นเพลงที่อมตะ

เราสนิทกับครอบครัวพี่ก้อยแขกอยู่แล้ว

พี่บ๊อบผมอย่างนี้แล้วเอ็นดูกันครับผม
ผมรู้สึกดีใจแทนครอบครัวนะผมว่า
ผมว่าพ่อมองลงมาบนฟ้าแล้วเห็นทุกคนยังรัก
และเอ็นดูครอบครัวยัง support ครอบครัวคุณพ่อ โอ้นะคะ คนรักอาศรเพชรเยอะมากจริง ๆ นะคะ ใช่ ทั้งในวงการทั้งแฟนคลับ โอ้โห เนืองแน่นไปหมด
วทีล่างเวทีเลยเนาะ โอ้ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ